ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

ครับ วันนี้มีอะไร
วันนี้มีประเด็นอาชญากรรมทั้งนั้นเลยคุณชุวิต

แล้วเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กที่โดนกระทำ

ไม่ใช่ชัดเจนที่เป็นจริงที่สุด

การให้การชั้นแรกไม่ทันตั้งตัว

มีทนายมาเริ่มโบ้ยแล้ว

กรณีของโมนาก็คือ

แต่ต่อมาก็ปรากฏว่า

การทำร้ายจนตายเนี่ย
ก็จะเข้าข้อหาว่า

คุณก็ยังซ่อนเล้นอำพาง

ไปห่อกระสอบ

แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ห้าปี

ติดตามตลอดร้องห่มร้องไห้

คุณคิดดูแล้วกันหัวใจของผู้ที่เป็นแม่เนี่ย

คือท้ายสุดเนี่ยก็มักจะบอกเรื่องวิญญาณ

จะสังเกตได้ว่าอันนี้
ผมเข้าใจว่ามันเป็นมุกตำรวจ

ถ้าถามผมเนี่ยจริงไม่ใช่วิญญาณหรอกครับ

และเขาต้องกันพยานไว้

เพราะพยานหลักฐานจะไปเอาที่ไหน

ลูกมาเข้าฝัน เออมาเข้าฝันนะ

ท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะสงสัยว่า
เฮียนอย่างนี้จริงไม่ใช่หรอกครับ

เพราะที่สำคัญท่านผู้ชมครับ
ทราบไหมต้องมีศพก่อน

จะสังเกตได้ว่าถ้าไม่มีศพเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัว
ก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้เพราะไม่มีศพ

คือไม่มีศพไม่มีหลักฐานไม่มีจุดเริ่มต้น
เพราะศพเนี่ยเมื่อมีตัวมีหลักฐานว่าเสียชีวิตจริง
ไม่ใช่ว่าอาจจะแบบว่ายังไม่เสียชีวิตแล้วจะไปดำเนินคดีเขาได้ยังไง
ดังนั้นศพก็คือหลักฐานและทุกคน
อาชญากรรมทุกคนก็พยายามที่จะเอาศพไว้ซ่อนไว้
เอาไปฝังเอาไปหั่นเอาไปเผา
ในบางกรณีเนี่ยอาจจะหาศพไม่เจอก็กลายเป็นเรื่องเงียบไป
ในกรณีนี้ผ่านมาห้าปีใช่ไหมคุณมิ้นผ่าน
พอผ่านมาห้าปี ก็ปรากฏว่า
อย่างที่บอกแหละวิญญาณแม่ในลูกใช่ไหม
วิญญาณลูกมาเข้าฝันคุณแม่บอกตอนแรกคุณแม่บอกว่าก็
ลูกมาเข้าฝันด้วยแล้วก็มีพลเมืองดีแจ้งด้วย

ทีนี้เมื่อวานก่อนเนี่ยโมนารับ
ใช่ตอนแรกที่โดนจับบอกว่า
พาดหัวเลยรับสารภาพสิ้น
รับสารภาพต่อท่านพลตำรวจโทษธิติราช
เพราะสอบสวนท่านสอบสวนเองรับสารภาพ
แต่พอมาวันนี้ ปฏิเสธแล้วค่ะ
ตั้งหลักได้ ปฏิเสธแล้วปฏิเสธ

ปรึกษาหาลือกับทนายความ

ปฏิเสธไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีงานทำ อ่า
ถูกไหม ปฏิเสธไว้ก่อนถูก
มาลองไล่ตัวละครดูสิ
ตอนนี้โมนาเนี่ยก็คือตัวหลัก

เอามาติดตามเอามาทำอะไร

เขาบอกตอนแรกว่าให้ไปถือกระเป๋าตามเฉย
ก็ปรากฏว่าโมนาเนี่ย
วันนี้บอกไม่ได้ทำแล้วบอกว่าใคร

เมาส์เป็นคนทำเห็นไหม

ทำร้ายเสร็จสองสามวันมาเนี่ย

ทีนี้พอรู้ว่าตายเนี่ยทำไง

ชื่อนายบอยเห็นไหม
คืออาชญากรรมเนี่ยเขาบอกว่า

โมนานี่คืออยู่ตรงกลางแล้ว
บอกว่าพอเด็กตายเนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้ทำยังไง

ก็เอาบอกว่าไปฝังที่บ้านแม่แล้วกัน

โมนาก็โทรบอกว่าไปฝังนะ
ก็เอาไปฝังไว้ที่บ้านแม่

บอกเขาบอกว่าช่วยขุดหลุมไว้หน่อย
ก็ไปบอกกับใครอีกสองคน
นายดำกับนายแฟร์
นะอ่า

อันนี้ใช่ไหมที่จังหวัดเพชรบุรี
นายดำกับนายแฟร์บอกช่วยขุดหลุมหน่อยว่าจะฝังลูกงัวนะ

นะนายดำกับนายแฟร์ว่า

ค่ะ ทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ตัวละครครบละห้าคน

ไม่ใช่ครับ โอ้ ฆาตกรรม ไม่ใช่ครับ สองแปดแปด คือมาตราหนักครับ
ฆ่าคนตายโดยเจตนา ผมเชื่อโดยส่วนตัวผมว่า
อายการก็คงจะตั้งข้อหาตำรวจก็จะตั้งข้อหานี้
อายการก็จะเดินเนินการข้อนี้พ่วงด้วยสองแปดเก้าวงเล็บห้า
คือกระทำการทารุณโหดร้ายเป็นผู้เป็นทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อันนี้หนักนะฮะ อันนี้ประหารนะฮะ หนักทั้งคู่เลยป่ะคะ
ประหารนะ อันนี้ตลอดชีวิตนะ นะเพราะฉะนั้น พ่วงกัน โอ้โห
หนักสุดที่โมนาจะเจอเนี่ยคือตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต
แต่โมนาเมื่อวานสู้ว่าอะไรสู้ว่าฆ่าเหมือนกันแต่ว่าไม่เจตนา
ไม่ได้เจตนา เอาที่หนีบผมหนีบ เพราะว่าเอากระป๋องตีตีตี
เอาไม้กระบองตีขา วันนี้มาอะไร วันนี้มาบอกไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำวันนี้บอกเมาทำอืมแต่ตอนแรกบอกได้ว่าเอาอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง อะเห็นไหม ทีนี้ เราก็ต้องดูต่อไป
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เป็นอุทาหรณ์ยังไงครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกคดีหนึ่ง
โมนาเนี่ย ตามรูปคดีนะ โมนาก็จะกลายเป็นตัวการ นะฮะ อืม
ตัวการเขาเรียกตัวการฮะมันเป็นกฎหมายเก่าเลยนะ
ตัวการส่วนคนต่างเหล่านี้
จะกลายเป็นผู้สนับสนุนค่ะที่ผมพูดว่าเรื่องตัวการตัวสนับสนุนเนี่ย
นะฮะ เพราะว่าอะไรครับ สมมุติแล้วกัน นะฮะ
สมมุติว่าเราไปกับคนหนึ่งอีกคนนี้ไปทำร้ายอ่า
ถือมีดไปคุณมิ้นไปกับเพื่อน
ปรากฏว่าไปในผับในเทคเพื่อนเอามีดแทง นะ แต่เราอยู่ด้วย
แต่เราไม่ได้ทำอะไรกับเขาแค่เห็น
รถคันเดียวกันไปด้วยกันยืนดูอยู่คนไปแจ้งความบอกนี่
คนนี้แทงคนนี้อยู่ด้วย ลักษณะเดียวกันครับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยคนนี้เป็นคนตัวการ
แต่กฎหมายเห็นว่าคนนี้เป็นหัวเอายกไปด้วยนะ
อ่าคนนี้เป็นคนขุดนะคนสองคนนี้ก็ต้องไปสู้
เราบอกไม่รู้เรื่องผมขุดผมคิดว่าขุดฝังลูกงัวอ่า
ใช่ไหมส่วนคนนี้อยู่ด้วยคนนี้อยู่ด้วย
จะรอดไหมลำบากเหมือนกันเพราะว่าจะกลายเป็นตัวสนับสนุน
ถ้าผมเปรียบเทียบต่อไปก็เปรียบเหมือนกับเขาเนี่ย
เอาคนเอาผู้หญิงไปฉุดคล่าไปข่มขืน
แล้วก็บอกให้เราดูต้นทางไว้หน่อย
คนก็ดูต้นทางอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรด้วย
ถึงเวลาโดนไปด้วย สนับสนุนให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น
ตัวสนับสนุนพวกคนนี้เป็นตัวการ
จะโดนเทียบเท่าตัวการเลยไหมคะคุณชุวิต โอ้โห สองในสามครับ
สองในสามครับเหตุที่โดนสองในสามสมมุติว่าโดน
คนนี้โดนสามสิบปี อ่า
คนนี้ก็โดนยี่สิบปีอืมทีนี้ในกรณีเนี้ย
มันก็จะไปถึงเรื่องที่วันนี้เป็นข่าวดังก็คือคุณรัฐติ้ว
นักข่าวใช่ไหมคะ คุณรัฐติ้วที่เป็นนักข่าวสาว
และก็บอกว่าตัวเองเป็นแพ้ ไปติดอยู่ที่เรือนจำจังหวัด
ประจวบคี อ่า ประจวบคีรีขัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตามกันหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคะ
แล้วก็คนข่าวหลายคนก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้แล้วด้วยเหมือนกันเดี๋ยวพักกันครู่เดียวกลับมาติดตามกัน
ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณผู้ชมเบรกนี้ตามกันต่อเลยเป็นคดีที่ลักษณะใกล้เคียงกันกับที่คุณชูวิทย์เล่าไปเมื่อเบรกที่แล้ว
กรณีของนักข่าวสาวที่อยู่ๆก็ไม่มาทำงาน เพื่อนก็งงเหมือนกันว่าอ้าวไม่ได้ส่งจดหมายลาทำไมหายไปไหน
มารู้เอาวันนี้ก็คือติดคุกอยู่ในเรือนจำที่ประจวบคีริคัน
ครับก็คือพูดง่ายว่านักข่าวสาวเนี่ย ทำงานอยู่สถานีช่องหนึ่ง นะ ค่ะ
มีคนนักข่าวด้วยกันรู้จัก อยู่ๆ ก็หายตัวไป นะก็ไม่รู้ว่าไปติดคุกอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รู้จักกัน เยอะ เออ
การติดคุกก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยกลับบ้านไปที่จังหวัดประจวบก็ เวลาไปเนี่ยก็กลับไปที่บ้าน
ก็ปรากฏว่ามีน้องชายกำลังทะเลาะกับเขาอยู่แล้วนะเรื่องที่รุงที่ดิน
เขาบอกเขาพิพาทกันมานานแล้ว น้องก็ชักปืนยิง ระหว่างนั้นก็ปรากฏว่าในข่าวข่าวนึงเนี่ยก็บอกว่า
นักข่าวสาวนี่ชื่ออะไรนะชื่อเล่นว่าลัดติ้ว นะชื่อเล่นนะชื่อลัดติ้วก็ไปอยู่ในที่เกิดเหตุพอดีอย่างที่ผมบอกลัดติ้ว ใช่
คืออยู่ข้างน้องนั่นแหละยืนอยู่ด้วยกัน
ก็ปรากฏว่าเมื่อน้องเนี่ยไปยิงนะสองคนยิงขาหรือไงเนี่ยนะ ยิงโดนขานะยิงโดนขาค่ะ
ก็บางผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยกับครอบครัวก็ไปแจ้งความ นะไปแจ้งความว่าเนี่ยถูกทำร้ายถูก ยิง อา อืม
ตำรวจก็ถามแล้วครับระหว่างยิงเนี่ย เห็นใคร ถูกไหม ก็จะเข้ารักษณะเดียวกันนะฮะ
เข้ารักษณะเดียวกันที่ผมบอกนะตัวการแปดสิบสามฮะตัวสนับสนุนแปดสิบหก
ที่ผมให้นี่ไม่ใช่หวยนะมาตรานะครับมาตราทีนี้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยแบบชาวบ้าน
ชาวบ้านฟังไว้เข้าใจฮะตัวการตัวสนับสนุนอันนี้สำคัญมากฮะ
ซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังรัฐติ้วใช่ไหม อ่ารัฐติ้ว รัฐติ้วนี่เป็นนักข่าว ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า ประจวบนะเป็นนักข่าวสาว นะเรื่องเกิดที่จังหวัดประจวบ
นะฮะระหว่างที่กลับบ้านเพราะว่ามีวันหยุดก็กลับไป เยี่ยมบ้าน ใช่
ไปที่บ้านแม่ไปปรากฏว่าน้องกำลังมีเรื่องกับเขา
กันอยู่เลยคือเป็น กรณีที่ดินที่พิพาทกันมานานแล้ว กำลังทะเลาะ
แล้วก็ทะเลาะกันฝ่ายไม่ไหวฝ่ายตรงข้ามบอกว่าพูดคำหยาบ
แล้วเขาก็หงุดหงิด วิ่งเข้าไปเอาอาวุธปืนมายิงเข้าไป เฉียดนอก
อ่าบางข่าวบอกแล้วติ้วก็อยู่ข้างนะบอกว่ายิงเลย
เลยอันนี้ไม่จริง เราไม่รู้นะแต่ปรากฏว่าเมื่อ มีคนพูดมา
ขึ้นศาลแล้วเนี่ยนี่น้องชายใช่ไหมน้องชายนะน้องชาย
นะฮะน้องชายยิง ยิงปั้งปั้งปั้งปั้งอะยิงนะฮะเขาไม่ตาย ไม่ตาย
โดนตั้งข้อหาอะไร พยายามฆ่านะโดนข้อหาพยายามนะ อันนี้ตายแล้ว
นะอันนี้โดนข้อหาสองแปดแปด สองแปดเก้าคือฆ่าคนตาย
โดยเจตนาอันนี้โดนพยายามฆ่าเขาลงสิบห้าถึงยี่สิบปี
นะฮะพยายามฆ่าอันนี้คนนี้คนที่ยิงใช่ไหมคนนี้เป็นอะไรค่ะ
น้องชาย เป็นตัวการเป็นตัวการ เป็นตัวการเออเป็นตัวการนะ
เพราะเป็นคนยิงอันนี้กลายเป็นอะไร เห็นไหม ตัวสนับสนุน
ล่ะครับ ตัวสนับสนุนนะถึงแม้ว่าบอก เพราะยืนอยู่ข้าง
ไม่ได้รู้เรื่องอืมก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับในคุกเนี่ย
เยอะครับในกรณีนี้นะฮะไปกับผู้ก่อเหตุเช่นไปทวงไปกันโชค
ทรัพย์นะเฮ้ยไปเป็นเพื่อนหน่อยเป็นเพื่อนกูหน่อยไปทวงหนี้
นะอ่าไม่มีอะไรไปทวงหนี้กันเฉยปรากฏว่าตอนไปทวง
นี่ชักมีดเข้ามาทำท่าจะแทงนะไอ้นั่นส่งสร้อยให้เสร็จ
คนส่งสร้อยให้ไปแจ้งความที่โรงพักบอกโดนสองสามคนนี้
ไอ้คนนี้มันเอามีดจี้ผมอีกคนนึงก็ยืนดูมาด้วยกัน
มาด้วยกันเนี่ยนะ ตัวการ ไอ้คนถือมีดกลายเป็นตัวการ
ไอ้คนยิงกลายเป็นตัวการ ไอ้คนยืนดูคนไปด้วยเพื่อน
เป็นตัวสนับสนุนสองสนับสนุนโดนเท่าไหร่ครับ
สองในสาม สองในสามตัวการโดนเท่าไหร่ครับสิบห้ายี่สิบ
โดนเต็มยี่สิบปียี่สิบปีน้องชาย
สารภาพชั้นต้นลดเหลือกี่ปีสิบปี
สู้ผมเคยบอกแล้วใช่ไหมสู้
ติดแน่ แพ้ติดนาน ชั้นต้น หก ปี แปด
สองในสามไงแปดสิบเดือน

ปีแปดเดือนหรือแปดสิบเดือนอันนี้สิบปีร้อยยี่สิบเดือนเห็นไหม
โดนแปดสิบเดือนนะเพราะได้เป็นผู้สนับสนุนสองในสามชั้นต้นลงเท่านี้
อุทธรณ์เห็นต่าง นะลดลงมาเหลือสองปีกว่า ไปสู้ถึงฎีกา ใช่ค่ะ อ่า ฎีกา
บ้างก็ว่าทนายไม่เก่งนะก็แพ้ถ้าแพ้ก็ทนายไม่เก่ง
ถ้าชนะก็บอกว่าทนายเก่งนะแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
และคนที่เป็นผู้เสียหายซึ่งถูกยิงยันยันไอ้นี่มาด้วยกัน
เขาบอกว่า เขาบอกมีพยานที่เป็นเพื่อนบ้านได้ยินคุณรัตติ้วพูดว่ายิงเลย มาด้วยกัน นะ
จะพูดไม่พูดถ้าพูดก็โดนไม่พูดก็ยังโดน
คือแค่มีตัวตนอยู่ข้างก็โดนแล้ว ยืนอยู่ด้วยอะไป
คุณรู้ไหมแปดสิบเดือนดีการลง ยืนตามศาลชั้นต้นนะฮะ
ก็คือน้องชายเป็นตัวการก็ยืนยี่สิบปีเมื่อสารภาพก็จบไปแล้วตั้งแต่ชั้นต้น
ปีคนนี้เขายื่นวันว่าเขาตัวเองเขาบริสุทธิ์

เขาสู้ นะ สู้จนถึงฎีกาฎีกาตัดลงมาครับ สู้จนถึง ที่สุด
เชื่อว่าเป็นตัวสนับสนุน
เห็นด้วยกับสารชั้นต้นติดสองในสาม
ตัวการโดนสิบเขาก็โดน
ในสามก็โดนไปหกปีแปดเดือน
กรณีแบบนี้ผมอยากแนะนำหน่อยนะ
ในฐานะที่ผ่านคุกผ่านตารางคือผมไม่ใช่ทนายหรอกครับ
แต่วิธีที่ผมบอกท่านผู้ชมเนี่ยเป็นวิธีแบบบ้าน
เมื่อมีเรื่องคนที่แจ้งความก่อนคือผู้ที่ได้เปรียบ

เหตุที่พูดอย่างนั้นก็เพราะว่าในกรณีอย่างนี้

สมมุติว่าท่านผู้ชมไปกับเพื่อนและเพื่อนไปก่อเหตุแล้วเราไปด้วย
เราต้องไปแจ้งความบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่าเราไป

ไม่อย่างนั้นเราโดนเป็นตัวสนับสนุนทันที

คุณรัฐติ้วเนี่ยน้องชายเป็นผู้กระทำตัวเองไม่ได้กระทำ
ก็ตัวเองก็สบายใจคิดว่าฉันไม่เกี่ยวข้องด้วยนะ
เพราะน้องเป็นคนทำฉันไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย

นี่คุณเห็นไหมว่านักข่าวยังตกเป็นแพ้
เขาก็บอกว่าเขาเป็นแพ้เขาไม่รู้เรื่องอะไร
เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้ไปร่วมยิง
เอาปืนไปยิงด้วยกับน้องชาย

ไปแจ้งความคุณรัฐติ้วนะดิฉันไปกับน้องชาย

ว่าเวลาไปแจ้งเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเสียเพื่อน
หรือเสียคนที่ไปด้วยแต่จริงต้องกระทำ
คุณชุวิตแล้วถ้ามันคือลำดับนี่คือสำคัญมากเลยเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปแจ้งก่อน
แต่ว่าถูกเขาเรียกไปสอบสวนแล้วเราก็พูดแบบเดียวกัน

โดนแน่นอน โดนแน่นอน
หลายกรณีที่ผมเจอมาในเรือนจำนะฮะ

ไม่ได้ไปทำอะไรเลยไปยืนอยู่ข้างหน้าพอดี

อ๋อนี่มาด้วยกันพวกเดียวกันยืนเฝ้าต้นทางให้

คนนี้เป็นคนเอามีดมาจ่อผมแล้วก็มาทวงหนี้

แล้วมันพิสูจน์ไม่ได้เลยเหรอคะว่าแบบไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่อง

ตัวสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยกตัวอย่างอีกทีนึงนะ

หรือคนเล่นเสพยาเสพติด

แต่เสี่ยงกับการที่คุณไปต่อสู้

มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลาน
อย่าไปข้องเกี่ยวกับพวกนี้โดยเด็ดขาด

แต่มันมีเรื่องของมาตราแปด
ที่เรียกว่าตัวการสนับสนุนอยู่

เขาไปยิงไปเขาด้วย

โทษคือสองในสามของตัวการ

สิบ สนับสนุนโดนสองในสาม แปดสิบเดือน
จะสามารถจะทำไมครับ

มันลื้อได้ด้วยเหรอคะคือดีการเนี่ยถือเป็นสิ้นสุด
ขอลื้อฟื้นคดีได้
ในพรบการขอลื้อฟื้นคดี
มาตราอ่าถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งสี่เจ็ด
ก็คือคุณต้องมีพยานหลักฐานใหม่ที่ ศาลไม่เคยเห็นมาก่อนเลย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
ในการต่อสู้ชั้นดีกาชั้นอุทธรณ์ชั้นศาลมาแล้ว
แต่อาจจะไม่ได้พูดถึงไม่ได้เน้นถึง
จะต้องเป็นพยานหลักฐานใหม่
พยานหลักฐานที่ไม่เคยพูดถึงในเวลาการต่อสู้คดี
ตลอดสามศาลต้องไม่เคยขึ้นไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยพูดเลยเช่นจู่ก็มีพยานหลักฐานใหม่
จำกรณีของเชอรี่แอนดังแคนได้ไหมครับ

ตอนนี้นี่ไม่ใช่การลื้อฟื้นคดีนะครับ
อันนี้เป็นการจับตัวคนร้ายได้ใหม่
ไอ้ที่จับมาเนี่ยปรากฏว่าจับผิด มีคนร้ายจับตัวได้ใหม่ ค่ะ
ทางอายการก็ขอให้ปล่อยตัวไม่ใช่ลื้อฟื้นคดี
ลื้อฟื้นคดีอย่างครูจอมทรัพย์
อันนั้นยังไม่มีเลยสารก็ยังไม่ได้สั่งกระทรวงยุติธรรมยังไม่ได้ทำอะไร
ประกอบกับคนที่เป็นคนร้ายคนขับรถคนตัวจริง
ขอโทษครับคนร้ายตัวจริงเนี่ยก็ยังไม่ได้

ไม่ได้ง่ายนะครับการลื้อฟื้นคดี
หนึ่งผมบอกแล้วใช่ไหมพยานหลักฐานใหม่
พยานหลักฐานใหม่นี่ต้องเป็นพยานหลักฐานที่มีสาระสำคัญ
และไม่เคยแสดงมาก่อนในการพิจารณาคดีชั้นชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา
ไม่เคยพูดถึงเลยไม่ใช่เคยพูดแล้ว

มันเคยใช้มาแล้วมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรกันได้
มามาพูดไม่เอามาสำคัญเพราะว่าคุณมีพูดแล้ว
ถามว่าอีฉันไม่รู้ไม่รู้ได้ไงมีทนาย
ไม่รู้กฎหมายไม่ได้เพราะมีทนายต่อสู้
เพราะฉะนั้นกระบวนการรื้อฟื้นคดีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่งท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าอย่างนี้ถ้าทำได้อย่างนั้น
ถึงดีกาก็ลื้อฟื้นคดีกันเยอะแยะไปหมด
ถูกไหมครับเพราะว่าใครก็บอกว่าตัวเองไม่ผิด
ตัวเองไม่งั้นไม่งี้หลักกฎหมายมีครับ
ดังนั้นผมถึงบอกว่ากรณีคุณรัฐติ้วเนี่ยลำบาก
วิธีที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้หกเดือนแล้วใช่ไหม
ได้ปรับชั้นแล้วนะฮะ ก็ต้องรอนะฮะรอ เลื่อนชั้นใช่ไหม
เพราะสูตรผมก็บอกแล้วว่าสู้ติดแน่ แพ้ติดนาน
ทีนี้สิทธิของผู้ที่ ผู้ที่จะต้อง จะลื้อฟื้นคดีได้
ในคุณรู้ไหมตั้งแต่ตั้งพรบรื้อฟื้นคดีเนี่ย
มีกี่คดี มีอยู่สองสามคดีมั้ง มันน้อยมาก น้อยมากฮะ
แทบจะโอกาสน้อยนะฮะพยานหลักฐานใหม่
ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนนะฮะและก็เป็นสาระสำคัญนะฮะ
ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีพยานหลักฐานอันนี้นะถ้ารู้แล้วมี
ถ้ารู้แล้วไม่ใช้ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้อีกอืมคือต้องใหม่จริง
ริง ต้องแบบ เห็นไหมมันไม่ง่ายนะ ใครจะพูดว่าพยานหลักฐานรื้อฟื้นคดี
ไม่งั้นจะมีถึงดีกาทำไมกรณีถึงสารดีกาเนี่ย
ท่านพิจารณาละเอียดถี่ถ้วน นะฮะเอา คนติด คุกเนี่ย อืมก็ต้องมีการสืบสวน สอบสวนกัน มาแบบ
ไม่ใช่ว่าจะเอาเงินง่ายนะ นะครับเพราะฉะนั้น
การพิจารณาคดีจนถึงสารดีกาแล้วเนี่ยแล้วจู่จะลื้อฟื้นคดีเนี่ย
ก็ต้องทำได้ต้องมีพยานหลักฐานตามที่กฎหมายเขากำหนดไว้ในพรบ.
พระราชบัญญัติการลื้อฟื้นคดีขึ้นพิจารณาใหม่พศ
สองห้าสองหก นะฮะซึ่งระบุไว้ชัดเจนฮะ
การใช้พยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏไม่เคยเป็นปรากฏมาก่อน
ไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยว่ามีมาก่อนไม่ทราบว่าเคยมีนะฮะ

ผมเคยเจอนะฮะ

ไม่ได้จ่ายอยู่กันในห้องนะ
ผมเคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าสามคน
นักศึกษาสามสี่คนนะอ่า

เมื่อแชร์ค่าห้องกันหนึ่งในสามเนี่ยไม่มีตังค์จ่ายนะอ่า
อีกสองคนไปทวงนะ
บอกเฮ้ยทำไมไม่จ่ายนะ

พอถอดสร้อยให้ไอ้นี่ไปแจ้งความ

โดนอะ

คุณมาถูกแล้วก็เอาสร้อยผมไป

ต้องมีทนายที่เก่งพอสมควร
ที่จะไปต่อสู้เรื่องราวต่างเหล่านี้
ท่านผู้ชมก็อย่าคิดเบาใจ

แกเบาใจแกคิดว่าแกไม่ผิด

แต่วิธีการสู้นั้นผมบอกว่า

ต้องบอกว่าใกล้ตัวมากอย่างที่คุณชูวิทยกตัวอย่าง

เป็นคลิปที่หลายคนวิภาควิจารณ์กันเยอะมาก

ถ้าเป็นสมัยผมนะเขาจะไปกันที่หลังวัด

ผมก็บอกเวลานัดกับเพื่อนไม่ชอบหน้ากัน
ไปไปเจอกันหลังวัดดีกว่า

ถ้าเป็นยุคที่มิ้นเรียนเนี่ยก็จะตีกันตามถนน

กับเขาหมายถึงว่ายุคหนูที่เห็นเนี่ย
เขาตีกันตามแบบท้องถนนแบบเจอกันในรถ

เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไปใช่ที่นั่นแล้วนะรู้ไหมที่ไหน

นะเดี๋ยวนี้ไปตามกันถึงโรงพยาบาล
ทั้งกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะ

แล้วก็บาดเจ็บเขาส่งไปที่โรงพยาบาล
คู่กรณีตามเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยตามคลิปที่เห็น
เนี่ยนะนี่ในโรงพยาบาล นี่ห้องฉุกเฉิน
คือแค่คำว่าห้องฉุกเฉินมันก็ฟังดูน่าจะฉุกเฉินพออยู่แล้ว
ที่กระทุ่มแบนใช่ไหม โอ้ นี่ ใช่ค่ะที่ กระทุ่มแบน
กระทุ่มแบนโรงพยาบาลก็ไม่เล็กนะสองร้อยห้าสิบเตียง
แล้วประเด็นคือผู้ป่วยที่เขาอยู่ที่นั่นหรือญาติเยิดอะไร
เขากระเจิงกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่พอนะ
คือไม่ได้ตามเข้าไปมือเปล่านะก็พกอาวุธเข้าไปด้วย
มีไม้มีเก้าอี้ ปืนขนาดเก้ามมนะยิงเข้าไปด้วย แล้วในห้องฉุกเฉินใช่ไหมคุณมิ้น นะก็มีผู้บาดเจ็บถูกทำร้าย สิบสองนัด ค่ะ
ร่างกายนะถูกตีศีรษะนะก็ปรากฏว่าขณะรออยู่ที่ด้านหน้า ห้องเนี่ยมีวัยรุ่น
สามสี่คนพาเพื่อนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
บาดเจ็บมาเช่นกัน

ก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกสิบกว่าคนตามเข้ามาตะลุมบอล
วัยรุ่นกลุ่มที่เข้ามาก่อนนะฮะ
ที่น้อยกว่าก็รีบหนีเข้าไป
มีผู้ที่ถือไม้เบสบอลนะ
ตามเข้าไปตีคนเจ็บอีก นะ คว้าเก้าอี้โรงพยาบาลด้วยคุณชูวิทย์
ส่วนด้านนอกก็ใช้ปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าอีกเป็นสิบนัด
ก่อนทั้งหมดจะขึ้นรถกระบะสีขาว
และรถจักรยานยนต์ดับหลบหนีไป

คือโรงพยาบาลเนี่ยนะขนาดสงครามเขายังละเว้นกันเลยนะ
นี่ทำกลางเป็นกฎสากลเลยนะ
ท่ามกลางพยาบาลไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
คนจงคนเจ็บจะตามจะเล่นไอ้คนที่เป็นคู่กรณี
จะตามเล่นให้ได้ตามไม่ได้โรงพยาบาลดูสิครับ
โอ้โหคน คนป่วยที่เข็นกัน เนี่ยดูเนี่ย จะเอาให้ตายเลยเหรอคะ
คุณมิ้นนะท่านผู้ชมครับอย่างนี้มันก็มากเกินไปแล้วนะ
มันไม่ไหวตำรวจตั้งข้อหาใช่ไหม
ข้อหาอะไรบ้างโอ้ตั้งเยอะเหมือนกันนะ
ตำรวจเขาก็ไม่ไว้นะตั้งก่อหาบุกลุก
บุกลุกยามวิการ ข้อหานี้
นอกจากบุกลุกยามวิการและพกพาอาวุธ
ไปในทางสาธารณะทำร้ายร่างกาย

รู้สึกว่าหนึ่งในนั้นนี่หน้าตาแบบ
สักหน้าคุณคุณมิ้นเคยเจอไหม

ผมเจอในคุกเยอะสักลายด่างเต็มหน้าเลย

นี่ไงนี่ในภาพนี้คนนี้ใช่ไหมคะ

ก่อคดีที่ไหนเขาก็จำได้กัน

มันบอกเนี่ยทาแป้งไปเลยแล้วกัน

ที่ดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่วันเดียวกันเลย

เนี่ยที่เขานั่งรออยู่เนี่ยเอา เนี่ยเอาเอากันให้พอดู โอ้เอา นี่คือตีกันมาจากงานลอยกระทงก่อนหน้าแล้ว จะ

ใช่คือแบบว่าพองานเลิกก็ตีกัน
ตีกันเสร็จปุ๊บคนเจ็บก็ต้องมาโรงพยาบาล
คนที่กลุ่มคู่อริก็ไปเรียกเติมมาอีก

นี่คุณมิ้นจะรอหน่อยได้ไหมพวกนี้

มีตำรวจคนเดียวคุณชุวิตน่าสงสารมาก

คือตำรวจพยายามห้ามแล้วไม่รู้จะห้ามยังไง

คือไม่รู้จะมันเป็นแฟชั่นเรียนแบบกันหรือเปล่า

ยั้งไม่ได้รอหน้าโรงพยาบาลไม่ได้รอ

อันนี้มันจิตสำนึกนะคุณชุวิต

ก็กระทบกับสังคม

ซึ่งแบบที่คุณมิ้นว่าต้องเว้นไว้

ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็ตามจับหมดนะตำรวจ
ตามไล่เก็บหมดทั้งที่สมุทรสาคร

แล้วก็ยังไม่จบอีกนะ

ว่าที่อุดรทำไมเด็กมัธยม

สตางค์ไม่มีจ่ายพอไม่จ่าย
มหกเนี่ยไม่มีเงินจ่ายมห้าตัวเองพนันแล้วแพ้ มหกไป
แทงม๕ ม๖ ใช่

โอ้โหนี่ เอากันตั้งแต่มเลยนะ อืม ใช่
คือมันน่าตกใจตรงที่ยังเป็นเด็กมัธยมอยู่เลยแล้ว

แล้วในโรงพยาบาลอีก ที่ไหน โอ้โห ตกลง ก็ยังตามไป ที่อุดร
สมุทรสาครเชียงใหม่

อีสานกลางเหนือ

ก่อเหตุได้แม้กระทั่งในโรงพยาบาล

เลือดร้อนอย่างนี้เหรอคะ อย่างสมัยผมเด็ก
เด็กก็เอาหลังวัดที่นี่ก็โรงพยาบาลก็ตามไปแล้ว

แทนที่จะรออยู่หน้าโรงพยาบาลซะหน่อย

ก็เลยเลือดร้อนได้เหรอคะ

การกระทำอย่างนี้สังคมเห็นแล้วก็เบ้ปากไม่ไหว
ลูกหลานใครก็ต้องตามไปอบรมกันแล้วครับ

เรื่องนี้ตำรวจก็เอากันถึงว่า

สุดวันนี้ก่อนปิดรายการก็คงต้องพูดถึงท่านผู้ว่า ชลบุรีนะฮะ
รายการเราผมกับคุณมิ้นก็ไปพบมาท้ายสุดก็คงต้านกระแสไม่ไหว
อืม นะฮะ จะ ทางทางคนที่ชุมนุมประท้วงนะฮะอ่า
ผู้ว่าวันนี้คอลโลมก็เด้งไม่เด้ง มีคำ สั่งนะ มีคำสั่งย้ายค่ะ
ไม่ได้ย้ายนะเขา ให้มา ไม่ไม่ได้ สลับ ไม่ได้สลับครับสลับไหมใช้คำ ว่าสลับหรือยังไง
คือคอลโมเนี่ยย้ายให้ผู้ว่าไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่
สำนักประหลัดนายกรัฐมนตรีนะโดยยังไม่ขาดจากตำแหน่งเดิม
อืม จะไป สมุทรปรากร เอ๊ย สมุทรปราการ ใช่ แรกแรกมีข่าวว่าชลบุรีจะไป สลับกับสมุทรปราการนะ
สลับกันสมุทรปาการไปชนบุรีชนบุรีมาสมุทรปาการเพื่อลดกระแส
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็จะมีที่เมืองนนท์อีกก็เหมือนกันแหละครับ
เมืองนนท์ก็จะสลับไปไหนนะ นครสวรรค์คือทั้งชนบุรีกับ นครสวรรค์
นนทบุรีเนี่ยถูกต่อว่าเหรอว่าจัด งาน ไม่ ไม่ดีพอไม่
ส่วนไหนนะจะส่วนมากส่วนน้อยยังไงผมไม่ทราบ
นะแต่เมื่อมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับทางต้นสังกัด
คือรัฐมนตรีกระทรวง มหาดไทย ก็คงจะอยู่นิ่งไม่ได้ กระทรวงมหาดไทยอืม
เรื่องพวกนี้คุณรู้ไว้นะก็ย้ายเขาก็เอาออกไปชั่วคราวก่อน
คือเอาไปพักไว้ก่อนว่างั้น อ่าไปพักไว้ก่อนนะ
ไปพักไว้ก่อนจนกระทั่ง มันค่อยเบาหน่อยนะฮะ
ตอนนี้ยังแรงอยู่นะฮะก็ยังไม่ขาดจากตำแหน่งเดิมครับ
ก็คือแค่ถูกย้ายไปช่วยราชการชั่วคราว และให้รองผู้ว่าที่มีอาวุโสนะครับ
ปฏิบัติราชการแทนนะเรื่องนี้ก็เป็นให้เห็นได้ว่านะฮะ
ก็แหมโหคุณเห็นเขาว่าไหมนะ เราก็เราก็อยู่ตรงนั้นนะเราก็ได้ยิน
มีอะไรกันหรือเปล่าเท่าที่ผมไปทำข่าวมานะฮะ
ก็ไปถึงที่ชนบุรีไปถึงที่เลย นะก็ผู้ว่าก็ก็ ค่ะ
ก็พูดแต่ว่าในเมื่อเอาละเมื่อปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ในฐานะพ่อเมืองก็ ชาวบ้านเขาบอก สปีริตอะ

ยังคงอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อว่าจะยังไงกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าวันนี้เรื่องหลักที่ฝากไว้เลยคือ
ไม่ว่าจะเรื่องของกฎหมายนะคุณผู้ชม
ย้ำกันทุกครั้งในรายการว่าเราต้องรู้จริง

นี่คุณเรียนมาโบราณเขาบอก
คบคนพานพานไปหาผิด
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
มันก็บอกแล้วถ้าคบคนพานนะฮะก็โดนสองในสามนะครับ
คือมันมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจ
แม้ว่าเราจะบริสุทธิ์จริงก็ตามมีกรณีตัวอย่างให้เห็นแล้ว

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ